คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้ค่ะมีคุณครูท่านหนึ่งอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะคะก็ร้องเรียนมากับทีมข่าวของเราบอกว่าช่วยหน่อยเถอะเพราะว่าเธอเนี่ยหย่ากับสามีหย่าร้างกันไปเลิกรากันไปแต่ว่าอดีตสามีเนี่ยทำร้ายร่างกายเธอด้วยกีดกันเธอด้วยไม่ให้เธอเจอหน้าลูกชายอายุเจ็ดขวบคือเธอเนี่ยอยากจะเจอก็คือ
นี่นะคะตามเสียงในคลิปค่ะ
ตัวฝ่ายหญิงบอกว่าเธอตบฉันต่อหน้าลูก
แล้วก็บอกว่าตามคำสั่งสารเนี่ยให้เจอลูกได้นะวันแม่นะ
นี่นะคะคือคลิปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนวันแม่วันหนึ่ง

ผู้หญิงที่ถ่ายคลิปขอใช้เป็นนามสมมุติ

สอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ชุมพร
วันนั้นเนี่ยเธอไปบ้านอดีตสามีหย่ากันไปนานแล้ว
อยากจะไปเจอหน้าลูกชายวัยเจ็ดขวบ

แต่อดีตสามีขัดขวางไม่ให้เจอเธอไม่ให้แบบเจอกันอะ

อยากอยู่กับลูกชายในวันแม่ด้วยสิบสองสิงหาคม
แต่อดีตสามีผลักใสไม่ให้เจอหน้าลูก

แต่อดีตสามีเอามือตบหน้าเธอต่อหน้าลูก
บังคับให้ลูกขึ้นรถแล้วพาลูกหนีไป
โอ้โหเธอบอกตั้งใจขับรถจากชุมพร

อกจากนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูอีกคลิป
คือเธอมีหลายคลิปนะคะที่ให้ทีมข่าวดูเนี่ย
เธอบอกว่ามีอีกคลิปนึง
อดีตสามีเนี่ยพยายามจะเอาลูกเธอไป

จะได้ยินเสียงเลยว่าลูกร้องไห้หนักมาก
แต่ก็บังคับให้ลูกขึ้นรถไปปิดประตู
ไม่ให้เธอเจอหน้าลูกอะเนี่ยอีกคลิปนึงอะค่ะ
มันก็บอกไปละ นี่

มันจะไม่ไปไม่ไปแบบนี้ก็กติกา
แต่มันรู้มันไม่ยากไปทำไงเล่า
ลูกมันไม่อยากไปแบบนี้ต้องทำไงเล่า ได้ ครับ
เนี้ยเราก็เลยตามเรื่องนี้ให้นะคะ คือเราส่ง

กันแต่ตอนที่ลูกอยู่กับเธออดีตสามีมาหา
ลูกเธอไม่เคยปฏิเสธเลยนะก็ให้ลูกไปเที่ยวกับอดีตสา
แต่ด้วยความที่ก่อนหน้านี้ลูกก็อยู่กับแม่ลูกก็ติดแม่อยากจะอยู่กับแม่
ทำให้ทุกครั้งที่อดีตสามีรับลูกไปลูกก็จะร้องไห้ไม่อยากไป

หลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าพอเป็นไปตามคำสั่งสาร
ว่าพอลูกโตขึ้นมาหน่อยอยู่ปหนึ่งอย่างนี้

เพราะว่าสารท่านก็บอกแล้วว่าให้ต่างฝ่ายต่างช่วยกันดูแลได้
แต่กลายเป็นว่าโอ้โห อดีตสามีไม่ยอมเลย
ถึงขั้นขับรถจากชุมพรไปหาลูกที่บ้านอดีตสามีที่สุราช

แต่เธอบอกว่าอดีตสามีตบหน้าเธอแรงมากนะคะ
แล้วก็ตบหน้าต่อหน้าลูกชายด้วยอะค่ะ
เราก็บอกลูกว่า
บอกลูกว่าเดี๋ยวสี่โมงนะแม่รับเราให้เข้าไปเรียนก่อนเราไม่ไม่ไม่ทำตามเราไม่ทำผิดคำสั่ง
แล้วเพื่อพาลูกมาอยู่ในวันแม่แล้วตอนเย็นวันนั้น
เราก็จะไปส่งลูกให้อยู่ในช่วงคำสั่งสาร

ได้เจอไม่ได้คุยไม่ได้ เขาไม่ให้คุยอะแล้วมันคือวันแม่อะค่ะ มันคือของเราอะ คุณจุ๋มครับ ทีนี้ค่ะ
อ้อก็เลยบอกว่าเรื่องของอดีตสามีทำร้ายร่างกายเธอ

บอกว่าตั้งแต่แต่งงานมีลูกกันจนหย่าร้าง
ถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายเจ็ดครั้ง
ไล่เรียงแบบนี้เลยครั้งแรกเป็นเรื่องของการหึงหวง

เตะเธอทำร้ายเธอขังเธอในห้อง

มีร่องรอยโดนทำร้ายเป็นรอยช้ำที่แขน

มีการขู่เอาไว้ไงบอกว่าจะฆ่าให้ตายถ้าเลิกกัน
แต่เธอก็ให้อภัยไม่เป็นไรครั้งแรกเธอบอกแบบนี้
ครั้งที่สอง ยี่สิบสามกรกฎาคมปีห้าเก้า
ถีบเก้าอี้ทำงานตอนที่นั่งอุ้มลูกอยู่บนเก้าอี้
เอาปฏิทินตั้งโต๊ะเครื่องใส่หน้า
แต่มันเฉียดหน้าไปไม่ทันโดนหน้า
ครั้งที่สามค่ะ ยี่สิบห้ามกราคมหกศูนย์
เอาเก้าอี้ไม้สองตัวค่ะคุณผู้ชมโยนใส่เธอแต่ไม่โดน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านนายรัชตะพงศ์
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพเมืองสุราธานี
ครั้งที่สี่ ยี่สิบสามกุมภาปีหกศูนย์
คว่างขวดนมลูกใส่แขนเป็นรอยเขียวช้ำ
ว่างทัพพีใส่แต่ทัพพีไปโดนขอบประตู
ครั้งที่ห้า ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหกศูนย์
เอาของเล่นลูกคว่างใส่ แล้วเอาเศษกระจกคว่างใส่
โดนตีด้วยด้ามไม้กวาดจนเป็นคดีความฟ้องหย่าเนี่ยแหละ
เพราะว่าแจ้งความเอาไว้ที่สพมสุราธานีด้วย
ครั้งที่หกสิบมิถุนายนปีหกศูนย์แอบมารับลูก
แล้วก็ไม่มาตามที่สารกำหนด
ทำร้ายลูกต่อหน้าทำร้ายเธอต่อหน้าลูก
ตอนนั้นนะคะลูกอายุแค่สองขวบกว่าเอาของเล่นลูก
ฟาดใส่หัวแล้วก็โดนหน้า
แล้วเธอบอกโอ้โหใบหน้าเธอมีรอยเต็มไปหมด
แล้วก็แจ้งความเหมือนกันนะคะที่สพเมืองชุมพร
ครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ดสิงหาคมปีนี้ค่ะวันก่อนวันแม่หนึ่งวัน
โดนตบหน้าไปครั้งหนึ่งจับแขนเหวี่ยงหลายรอบต่อหน้าลูก

ก็สถานที่ก็คือบ้านครูสอนพิเศษของลูกชายที่สุราช
แจ้งความเอาไว้เรียบร้อยเหมือนกันเธอเลยบอกว่าเนี่ย
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี้ย มันสะท้อนให้เห็นว่าเออเธอรู้สึกว่าเธอไม่ปลอดภัย
รู้สึกว่าอยากจะเอาลูกมาดูแลเองคือถ้าอดีตสามียอมให้เธอได้คุยกับลูก
ให้เธอได้วีดีโอคอลเห็นหน้าลูกความรุนแรงมันอาจจะไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำ
เธอก็เลยเป็นห่วงลูกกลัวว่าอดีตสามีจะทำร้ายลูก
เพราะเธอโดนทำร้ายบ่อยมากก็เลยกังวลว่าเอ๊ะแล้วลูกจะโดนทำร้ายไหม
ช่วงโควิดสิบเก้าพาลูกไปแอบเรียนพิเศษจ้างครูมาสอน
พาไปเรียนกับเด็กอื่นทั้งหมู่บ้านเธอบอกว่ามันโควิดสิบเก้า
ใครเขาเรียนออนไลน์กันทั้งนั้นทำไมเอาลูกไปเรียนรวมกับคนอื่น
กลัวว่าลูกจะติดโควิดหรืออย่างไร

เขารู้ว่าลูกโตแล้วแล้วทุกคนบอกให้เราระวังเพราะเขาด้วยนิสัยเขาเคยทำกับเราแบบนี้ทุกคนบอกให้เราระวังแต่เราอะคิดว่า

แล้วอยู่แล้วมันต่อหน้าลูกไงคะคือพี่เหมือนแบบ
คือเสียใจที่สุดที่ลูกมารับรู้ตอนนี้
เพราะมันเป็นสิ่งที่แม่ไม่บอกไม่เคยบอกเขา

ว่าความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะอะไร

ที่เขาเคยมาทำตอนนั้นลูกยังจำความไม่

แต่ตอนนี้ลูกมันฟัง

ทีมข่าวของเราก็ต้องให้ข้อมูลทั้งสองฝ่ายนะคะ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของอดีตสามีด้วยค่ะ
ในต๋อยนะคะเพื่อไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ที่หาว่าเขาตบหน้าอดีตภรรยาต่อหน้าลูกชายไม่จริง
แค่ใช้มือผลักเท่านั้นเป็นมุมกล้องมากกว่า
เป็นแบบไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายนะ
แค่อยากให้ลูกชายอยู่ในความดูแลของเขาตามสิทธิ์ที่สารสั่ง
แต่ระหว่างที่กำลังเอาลูกชายขึ้นรถ
ตัวฝ่ายภรรยานี่แหละเอามือปัด
ทำให้หางคิ้วด้านขวาของเขาแตกเลยนะ
เลือดออกเลยนะไม่ได้ไปทำร้ายฝ่ายอดีตภรรยาอย่างเดียว

ส่วนเรื่องที่ปิดกั้นไม่ให้ลูกเจอหน้าแม่

อดีตภรรยาอยู่ชุมพรมันข้ามจังหวัดก็ไม่ควรจะมาเจอกัน

เข้ากับตัวเองให้ได้ก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็อยู่กับแม่เขา
แต่ว่าตามสิทธิ์ที่สารให้ก็ตอนนี้เป็นสิทธิ์ของพ่อที่จะดูแล
ก็อยากจะให้ลูกเนี่ยใกล้ชิดกับพ่อ
ชินกับพ่อให้ได้มากที่สุดก่อนไม่อยากให้ลูกร้องไห้โวยวายกลับไปหาแม่
อยากให้ลูกมีสมาธิตั้งใจเรียน ทุกครั้งที่อดีตภรรยาโทรมาหาลูก
มันเป็นช่วงที่สอนการบ้านอยู่มันเป็นช่วงที่พาลูกไปเรียนพิเศษ
ก็เลยไม่ได้รับสายไม่ได้ตั้งใจจะไม่รับนะ
ที่ผ่านมาดูแลลูกเป็นอย่างดีไม่อยากให้ลูกขาดความอบอุ่น
แต่เหมือนกับว่าทางอดีตภรรยาทำไมอดทนไม่มากพอล่ะ
ก็มันเป็นไปตามสิทธิ์ของศาลที่สารสั่งเนี่ยเขาก็ทำตามสิทธิ
ทำไมจะต้องมาทำแบบนี้ใส่กันนี่เป็นข้อมูลจากฝั่งผู้ชายนะคะ คือพยายามผมพยายามให้ลูกคือให้ลูกได้ โอกาสได้เรียนให้ดีสุดอะแล้วอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมารับ ผมบอกว่าผมวันที่สิบเอ็ดที่คุยก่อนนั้นก่อนนั้นวันที่สิบเอ็ดก่อนวันที่สิบประมาณวันที่สิบวันที่เก้าคุยกัน ว่าอย่าเพิ่งมารับเลย ลูกกำลังปรับ
ตัวอยู่แล้วก็ต้องเรียนหนักมากไม่ได้เป็นถึงว่าเป็นสิทธิ์ของเขาหรอก

ปกติหมายถึงหนึ่งลูกลูก
จะต้องนิ่งแล้วเพราะว่าอยู่กับเขาก็นิ่งอยู่กับผมก็
ปีต่อไปก็ได้ไม่เป็นไร
ผมว่าถ้าหากว่า
ใช้วิธีโทรคอนกันตีรับได้ไม่ว่าเลยถ้าปกติรับ
สถานการณ์ แต่ตัวนี้มันยังใหม่อยู่
ให้มันผ่านไปสักนิดลูกปรับตัวได้ว่าปรับตัวอยู่กับพ่อได้
แล้วก็เรียนได้ปกติตอนนี้ลูกยังเรียนช้าอยู่
นี่นะคะก็ข้อมูลทั้งจากฝ่ายชายฝ่ายหญิง
สองฝากฝั่งแบบนี้ทีมข่าวก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ไหมล่ะ
สองฝ่ายคุยกันหน่อยไหมล่ะคุยโทรศัพท์กันเคลียร์ปัญหากัน
เพื่อความสบายใจ แต่ก็เหมือนว่าก็จะคุยไม่รู้เรื่องอะนะคะ
สุดท้ายทางฝ่ายหญิงก็คือฝ่ายครูอ้อแม่ของเด็กค่ะ
อยากจะขอร้องให้ฝ่ายอดีตสามีเอาลูกมาให้เธอดูแลบ้าง
เพราะว่าคิดถึงห่วงความรู้สึกลูก
ฝ่ายชายก็สัญญากับทีมข่าวด้วยแหละบอกว่า
งั้นขอหน่อยได้ไหมให้ลูกชายคุ้นเคยกับพ่อก่อน

จะให้โทรหาแม่แล้วก็ให้แม่มาเจอหน้าลูกได้
แต่ช่วงนี้ขอเวลาก่อนแป๊บหนึ่งครับนี่นะคะ